ดูคลิปนี้หน่อยค่ะเด็กผู้หญิงคนนี้อายุสิบสี่
แต่ถูกรุมชนิดที่หลายคนบอกเฮ้ยมันไม่ใช่มีแค่เด็กรุม
แต่มีผู้ใหญ่ด้วยใช่หรือเปล่าไปดูค่ะ
นี่คือคลิปที่เนี่ยคุณผู้ชมดูสิน้องคนนั้นน่ะนั่งอยู่ตรงชิงช้า
น้องใส่ชุดนักเรียนนะ เป็นเด็กผู้หญิงค่ะคุณ
แล้วถูกรุมถูกรุมทั้งตบทั้งทุบจิกหัวโดนถีบ

คนที่มารุมดูจากคลิปก็รู้แล้วนะฮะ
ไม่ใช่เป็นรุ่นเดียวกันกับเด็กนักเรียนเลย
ใช่เหมือนเป็นผู้ปกครองของเด็กนักเรียนบางคนเลย
ใช่หรือเปล่านะคะมีทั้งวัยรุ่นหญิงลักษณะเหมือนรุ่นเดียวกันด้วยด้วย
ดูคลิปนะคะคุณผู้ชมคะจริงๆอะมันไม่ใช่มีเหตุการณ์นี้เหตุการณ์เดียว สอง
น้องคนนี้โดนมาสองครั้งแล้ว
อีกเหตุการณ์หนึ่งก็โดนรุมตบรุมทำร้ายเหมือนกัน
แล้วถึงขั้นที่คุณน้องสิบสี่นอนแน่นิ่งไปกับพื้นเลย
หน้าเพื่อนหลายสิบคนด้วยนะคะที่กำลังรอรถที่จะกลับบ้าน
แล้วเหตุการณ์นี้ทั้งสองเหตุการณ์เกิดขึ้นอยู่บริเวณใกล้ๆกับโรงเรียนแห่งหนึ่ง

เพื่อนนักเรียนเนี่ยเดินมาดูกันเต็มเลยนะคะ
ต้นเดือนมิถุนายนแล้วก็ต้นเดือนกรกฎาคมทั้งสองเหตุการณ์นะคะ
ครอบครัวผู้เสียหายแจ้งความไว้แล้วแต่คดีไม่คืบหน้า
ดูโพสต์กันหน่อยเนี่ยโพสต์ไว้แบบนี้
ลักษณะเหมือนไม่กลัวตำรวจอะคุณ
อยากโดนเก็บว่ะรอมาตลอดยี่สิบห้าชั่วโมงแล้ว

แล้วก็ติดรูปหัวเราะไว้ด้วย

ลักษณะนี้แหละค่ะเพราะครอบครัวบอก

แล้วมาเจอโพสต์แบบนี้เนี่ยก็กลัวนะคะ
คุณกันจอมพลังค่ะก็เลยเข้ามาประสานเรื่องนี้นะคะ
อยากจะให้มาพูดคุยและตามตัวกลุ่มคนก่อเหตุเนี่ยมารับผิดชอบ
แม่เนี่ยบอกนะคะแม่ของน้องคนที่ถูกทำร้าย
ลูกสาวมีปัญหากับเพื่อนคนหนึ่งเคยเรียนมาด้วยกัน
แต่เพื่อนคนนั้นย้ายไปเรียนที่โรงเรียนอื่นแล้ว
แต่เดือนที่แล้วเขานัดมาเคลียร์ใจกันแต่มันเรื่องไม่จบ

ใช่เพราะมีปัญหากันมาก่อนทั้งที่เพื่อนก็ออกจากโรงเรียนไปแล้วด้วยนะ
พอวันจันทร์ที่สามกรกฎาคมที่ผ่านมา
ทางฝั่งเพื่อนลูกส่งข้อความมาข่มขู่
บอกเดี๋ยวจะมาดักทำร้ายอยู่หน้าโรงเรียน
ตอนนั้นลูกสาวไปบอกครูแล้วนะ
แต่ครูตอบกลับมาว่าถ้าถูกตบก็ตบสวนกลับไป
คืออันนี้คุณแม่เล่าไว้แบบนี้นะคะ
เดี๋ยวต้องรอดูด้วยว่าครูจะบอกว่ายังไง
พอลูกสาวเดินออกมาจากโรงเรียนวันนั้นปุ๊บ

แต่แม่เนี่ยตอนนี้ติดใจเพราะในคลิปเห็นเหมือน
ทำไมมีผู้ใหญ่มารุมทำร้ายลูกด้วยค่ะ
กันมาเข้ามากลุ่มมาทะเลาะกันเป็นเรื่องของเด็กอะคือแม่ก็ไม่ได้ติดใจตรงนี้นะแต่คือว่า ทำไมต้องให้
ผู้ปกครองมาทำร้ายน้องเมื่อวันจันทร์นี้ค่ะมีแค่ส่งข้อความมาเมื่อวันจันทร์ว่าเจอกันที่หน้าโรงเรียนนะจ๊ะน้องก็เลยถึงไปบอกครูว่าจะมีคนมาทำร้าย อ่าน้องบอกครูว่าจะมี น้องไปบอกว่าไงบ้าง
คนมาดักรุมตีน้องที่หน้าโรงเรียน ประมาณนั้นครูบอกว่าเขาตบมาก็ให้ตบกลับไปอะไรอย่างเงี้ย แล้วคุณครูว่าไง ทางคุณแม่บอกแบบนี้แล้วคุณครูล่ะว่ายังไง
ครูฝ่ายปกครองของโรงเรียนนะคะบอกว่าไม่ได้นิ่งนอนใจนะเรื่องนี้
พอรู้เรื่องก็บอกให้น้องกับครอบครัวไปแจ้งความ
แล้วเหตุมันเกิดนอกโรงเรียนลองฟังครูอธิบายค่ะ
คนภายนอกนะครับ
คราวนี้ประกอบกับสามเหตุผลก็คือ หนึ่ง หลังเลิกเรียน

ผมก็เลยแนะนำผู้ปกครองว่า ให้ไปแจ้งความดำเนินคดี
พอได้สืบสาวไปลึกปรากฏว่าเด็กก็มีการ ต่างกลุ่มต่างพาพาพวกไปไปหากัน

เพราะว่าเด็กส่งให้ อ่า เหมือนกับสองกลุ่มนี้เคย
เคยผัดกันไปผัดกลุ่มนี้เคยยกพวกไปหากลุ่มนี้
กลุ่มนี้เคยยกพวกมาหากลุ่มนี้เคยมีอยู่เนี่ย
ครูอธิบายแบบนี้ทีนี้ความคืบหน้าทางคดีที่เมื่อกี้เราสงสัยกัน
ตัวแม่เองก็สงสัยคุณว่าตกลงแล้วลักษณะที่เหมือนไม่ใช่เด็กนักเรียน
คนนั้นเป็นแม่ของฝั่งกลุ่มก่อเหตุหรือเปล่าหรือเป็นผู้ปกครองไหม
ล่าสุดตรวจสอบนะคะตำรวจบอกว่าที่เห็นนั่นไม่ใช่ผู้ปกครองนะสรุป
แต่เป็นรุ่นพี่ที่มาช่วยรุ่นน้องตัวเองตบค่ะ
รุมทำร้ายผู้เสียหายอ้าวสรุปก็เราเข้าใจผิดก็คือเป็นรุ่นพี่นะคะ
ตำรวจนะคะเชิญตัวคนที่ปรากฏอยู่ในคลิปเนี่ยมาสอบปากคำ
เดี๋ยวจะต้องตามมาแน่นอนว่ามันอาจจะต้องมีเรื่องของการดำเนินคดี
แต่อย่างไรก็ตามต้องมีการเชิญเจ้าหน้าที่สหวิชาชีพ
มาร่วมสอบเด็กทั้งสองฝ่ายด้วยเพราะว่าเพิ่งจะอายุสิบสี่เท่านั้นเองนะคะทั้งสองฝ่าย